วันนี้เป็นพาดหัวใหญ่แล้วครับเรื่องของสถิติ เจ็ด วันอันตราย
ที่นับยอดกันมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อย
สงกรานสองวัน เก้าสิบเก้า ศพ เจ็บ หนึ่งพันแปดสิบห้า
รถจักรยานยนต์แชมป์นะฮะเมาขับเร็วปมมรณะสาดน้ำคึกคักทั่วไทย
แล้วก็ตรวจเข้มความปลอดภัยบนท้องถนนทุกพื้นที่นะครับ
สปฐเขาสรุปสถิติเจ็ดวันอันตรายออกมาแล้วนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้นายอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ชี้แจงกรณีเรื่องนี้ก่อน
กรณีที่รถทัวร์บขศทิ้งผู้โดยสารที่ขนส่งจังหวัดตาก
โดยรัฐมนตรีบอกแบบนี้นะครับว่าเจ้าหน้าที่ได้คำนึงถึงความปลอดภัย
เส้นทางที่มุ่งหน้าอำเภอแม่สอด
ซึ่งเป็นที่ราบสูงเป็นพื้นที่สูงเป็นภูเขา

ฝืนขับขึ้นไปจะทำให้เกิดอันตราย
อย่างเช่นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่ผ่านมา
ขอให้ประชาชนเข้าใจเจ้าหน้าที่
เพราะไม่อยากให้เกิดความสูญเสีย
ในช่วงเทศกาลสงกรานนะครับ

เกิดจากกรณีที่มีรถโดยสารที่จังหวัดตาก
ส่งผู้โดยสารจนถึงปลายทาง
ในกรณีที่มีการจัดรถเสริมแล้วก็ดูแลเส้นทาง
โดยรัฐมนตรีบอกว่าคือรถต่าง

จะกำหนดไม่ให้ขึ้นลงเขาอย่างเด็ดขาด
โดยเฉพาะกรณีของจังหวัดตากไง
แต่ก็ขอความเข้าใจจากผู้โดยสารทุกท่าน

เพราะว่าตอนนี้ก็เข้มงวดในมาตรการตรงนี้อยู่นะครับ
ส่วนข้อร้องเรียนเรื่องการเรียกเก็บค่าโดยสาร
เกินราคาของรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ให้บริการส่งประชาชนไปที่สถานีขนส่งหมอชิด
เรื่องต้นได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบก

หากพบพฤติกรรมก็จะจับกลุ่ม
โดยประชาชนที่พบการกระทำลักษณะนี้
สามารถร้องเรียนมาที่กรมการขนส่งทางบกได้ทันทีนะครับ
ตอนนี้รถที่หมอชิดอาจจะสะดวกในการเดินทางเข้าไปหน่อยแล้ว
แต่ตอนกลับมานี่สิตอนพี่น้องประชาชนเดินทางกลับมาจากภูมิลำเนา
แล้วเข้าสู่กรุงเทพก็จะมีนี่แหละฮะรถวินมอเตอร์ไซค์
รถแท็กซี่ที่จะเข้าหมอชิดไปรับผู้โดยสาร
บางทีเขาคิดราคาแพงเกินจริง
โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์เขาบอกมาผู้โดยสารบอกมานะฮะ
ตอนนี้ท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องเข้มงวดกันมากขึ้นนะครับ
ด้านของอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนายสนิทพรมวงนะครับ

ตามสถานที่ทั้งในกรุงเทพและปริมณฑลที่มีคนเล่นน้ำหนาแน่น
ว่าจะมีความต้องการใช้บริการรถโดยสารสาธารณะจำนวนมาก
กรมการขนส่งทางบกได้ส่งผู้ตรวจการขนส่งทางบกลงพื้นที่คุมเข้ม
ตามสถานีขนส่งผู้โดยสารและสถานที่เล่นน้ำสงกราน
ที่ได้รับความนิยมเพื่อไม่ให้ผู้ขับขี่สาธารณะฉวยโอกาส
ฉวยโอกาสประชาชนนะฮะในการขึ้นราคาค่าโดยสารนะครับ
เอาล่ะมาดูเรื่องของสถิติเจ็ดวันอันตรายกันบ้างนะครับ
ผลการดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกราน
ประจำวันที่ สิบสอง เมษายนตัวเลขออกมาแล้ว
วันที่สองของการรณรงค์
เพราะวันแรกของการรณรงค์ก็คือวันที่ สิบเอ็ด เมษายน
วันที่สองก็คือสิบสองเมษายนยอดเป็นแบบนี้คุณ
อดผู้เสียชีวิตหกสิบศพผู้บาดเจ็บนะครับหกร้อยยี่สิบสี่คน
เกิดอุบัติเหตุทั้งสิ้น ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ครั้ง
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดคือนครราชศรีมาและสกลนครสี่ศพ
จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือที่บุรีรำ
จังหวัดที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บสูงสุดคือที่เชียงราย
ครองแชมป์อยู่สองวันเมื่อวานเชียงรายสิบแปดราย
เพิ่มเติมขึ้นมาอีกกลายเป็น ยี่สิบสาม รายของวันที่สองของ เจ็ด วันอันตราย
ทีนี้ดูยอดรวมบ้างไหมคุณสองวันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
รวมทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันยี่สิบหก ครั้งมีผู้เสียชีวิต เก้าสิบเก้า ศพ แล้วก็ได้รับบาดเจ็บ
รวมสะสมหนึ่งพันแปดสิบห้าราย
จังหวัดที่เสียชีวิตสูงสุดบอกไปแล้วคุณผู้ชม นครราชสีมาบุรีรัมย์เพชรบูรณ์ จังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตก็มี ยี่สิบเก้า ศพเหมือนกันนะครับ

สาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุด

ดื่มแล้วขับนะฮะร้อยละ สี่สิบสองจุดแปดสาม
ส่วนยานพานะที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคุณ

เกิดอุบัติเหตุสูงสุดถึงร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดแปดสี่ นั่นเองนะครับ
เพราะฉะนั้นส่วนยอดของวันที่ สิบสาม เมษายนคือเมื่อวาน

เพราะว่าถ้า สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ส่วนใหญ่ก็
จะเป็นอุบัติเหตุถนนสายรองในพื้นที่จังหวัดแล้ว
ส่วนวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง ก็จะเป็นอุบัติเหตุสายหลัก
ในการเดินทางกลับต่างจังหวัด

ส่วนเรื่องมาตรการดื่มไม่ขับ
จับยึดรถประจำวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ

แล้วก็ยึดรถจักรยานยนต์แปดร้อยสามสิบห้าคัน
ใบอนุญาตขับขี่ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า คน

แล้ว สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด คนค่ะ

พบการกระทำความผิด สองหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ครั้ง
ใบขับขี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด คน
ยึดรถยนต์ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ คัน
ยึดใบอนุญาตขับขี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด คน
ส่งผู้กระทำความผิดดำเนินคดี

ก็ทำให้สถิติผู้กระทำความผิด
ในลักษณะที่สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ
รวมช่วงสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
มี ห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบ คน
ส่งดำเนินคดี สามหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบหก คน
ใบอนุญาตขับขี่ สี่พันหกร้อยยี่สิบแปด คน
และยึดรถที่ฝ่าฝืนมาตรการ
ดื่มไม่ขับเอาไว้ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คัน

ก็ไปติดต่อรับได้

เรื่องของอุบัติเหตุคนเสียชีวิตคนตาย

แต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องรายงานกันเข้มข้นหน่อยนะ

ไม่อยากให้มีข่าวเศร้าแบบนี้นะครับ

ดูข้อมูลแบบเรียลไทม์กันหน่อยไหม ดีค่ะ
ของศูนย์ข้อมูลอุบัติเหตุ
เพื่อเสริมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนน
เขาก็มีการรายงานออกมา
ระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นับตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อย

จนถึงวันที่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อย
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเหมือนกัน

มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนน สี่สิบห้า ศพแล้ว
บาดเจ็บ แปดร้อยเก้าสิบเก้า ราย
รวมทั้งสิ้นทั้งบาดเจ็บและเสียชีวิต เก้าร้อยสี่สิบสี่ ราย

ที่รวบรวมและรายงานสถิติให้คุณผู้ชมได้ทราบ

ของสปฐเขาจะรายงานกันอีกครั้ง
ประมาณสัก สิบเอ็ด โมงนะครับของทุกวันในช่วงนี้นะครับ